เอเวอร์แกรนจ่าฝูงวันนี้เวลาหกโมงเย็น
แถลงข่าวบุรีรำนะครับที่มี ห้า แต้มจาก สี่ นัดรั้งที่สองของกลุ่ม
แต่ว่าจะได้จักรพันธ์แก้วพรมพ้นโทษแบนกลับมาประจำการในแดนกลาง
แล้วก็เป็นเกมสำคัญด้วยเพราะว่าทีมต้องลงเล่นสามนัดในเจ็ดวัน
แต่ก็เชื่อว่าลูกทีมนั้นจะสู้ได้ครับแถลงข่าวทีมเดียวก่อนนะครับ
เพราะว่ากวางโจยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับกวางโจมีปัญหาเรื่องของการเดินทางมานะครับ
การเดินทางถึงบุรีรำเนี่ยล่าช้าจากเดิมจะถึงในช่วงเช้า
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไปจอดที่สนามบินของบุรีรำไม่ได้นะครับ
เพราะว่ามีเครื่องบินเสียอยู่ขวางรันเวย์ก็บินมาจอดที่ดอนเมือง
แล้วก็ต่อเครื่องขออภัยนะเครื่องเนี่ยก็บินไปต่อลงที่ร้อยเอ็ด
แล้วก็นั่งรถบัสไปนะครับที่บุรีรำทำให้ต้องแถลงข่าวในช่วงเที่ยงคืนนะครับ
เราเห็นในภาพเลยนะครับเพราะว่าตามกฎต้องแถลงข่าวด้วย

แล้วก็ไม่มีสองตัวหลักนะครับอย่างเกาหลินกองหน้ากัปตันทีม